เทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ
ก็มีความมุ่งมั่นที่จะผลิตนักนิเทศศาสตร์รุ่นใหม่
เพื่อให้ตรงตามความต้องการของสื่อสารมวลชนในปัจจุบัน
ร่วมกับ สี่ บริษัทเอกชน หนึ่งในสี่เป็นไทยรัฐทีวีค่ะ
คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ
ร่วมกับ สี่ บริษัทเอกชนนะคะได้แก่
ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการค่ะ
ซึ่งมีรองศาสตราจารย์สุพัทราโกสัยกานนท์
อธิการบดีมหาวิทยาลัยเป็นประธาน
ในการลงนามบันทึกข้อตกลงครั้งนี้นะคะ
เกิดขึ้นเพราะว่าต้องการสนับสนุน
การพัฒนาความรู้ทางวิชาการและวิชาชีพให้กับนักศึกษา
ขณะเดียวกันยังเป็นการเพิ่มภูมิทักษะและประสบการณ์การทำงานให้กับอาจารย์ด้วยค่ะ
ให้มีความรู้ความสามารถตามความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี
และมุ่งพัฒนานักศึกษาให้ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการค่ะ
มีความร่วมมือทางด้านวิชาการมาโดยตลอด
แล้วก็หวังว่าหลังจากความการลงนามความร่วมมือในวันนี้นะคะ
ความสัมพันธ์ของเราก็คงจะแน่นแฟนยิ่งขึ้น
แล้วก็เราจะร่วมมือกันพัฒนาวิชาชีพสื่อสารมวลชน
ซึ่งปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายนะคะ
ซึ่งเราก็จะเป็นสถาบันการศึกษาที่จะผลิตบัณฑิตนะคะ
นักสื่อสารมวลชนวิชาชีพเข้าสู่ตลาดแรงงานที่ตรงกับความต้องการ
อาจารย์อัฐการสัตยพานิชคณบดีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน
ระบุว่าคณะค่ะได้เปิดสอนในสี่สาขาวิชาด้วยกันนะคะ
ก็คือเทคโนโลยีการโฆษณาประชาสัมพันธ์
โทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง
มัลติมีเดียและสาขาที่เปิดใหม่ในปีนี้นะคะ
ก็คือวารสารสนเทศดิจิทัลค่ะ
ซึ่งความร่วมมือครั้งนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ในการนำไปพัฒนาการเรียนการสอนในวิชาเกี่ยวกับสื่อสารมวลชน
ซึ่งต้องการบุคลากรที่สามารถทำงานได้จริง
ไม่เพียงแค่มีความรู้ทางวิชาการเพียงอย่างเดียวค่ะ